ศึกฟุตบอลถ้วยสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียครับ
ก็เปิดบ้านพบกับชุนบุกคุณไดมอเตอร์ที่เอาชนะปักกิ่งกัวอันมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
เกมนี้นี่ โอกาสของบุรีรัมย์ก็มีเยอะครับในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกครับ
สุชาวนุ่มปั่นฟรีคิกลูกนี้ เฉียดเสาออกไปครับ
ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับสำหรับบุรีรัมย์ในวันนี้เน้นมากเป็นพิเศษครับ
ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบนะครับบุรีรัมย์โต้กลับเร็วในจังหวะนี้ครับ
แล้วก็เป็นสุภโชคสารชาตินะครับ ยิงยัดเสาแรกเข้าไปเลยครับ
บุรีรำขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ต้องชื่นชมในจังหวะของการสวนกลับนะครับ
แล้วก็เป็นสุภาชัยนะครับที่เห็นเพื่อนจ่ายทะลุช่องลูกนี้มา
แล้วก็ สุภโชคนั้นเติมขึ้นมาพอดิบพอดียิงยัดลูกนี้เข้าไปครับ
นาทีที่ หกสิบเก้า ริคาโดโลเปสนะครับกองหน้าของชุนบุกได้โอกาสกดเต็มข้อลูกนี้
แต่บอลชนคานเด้งกลับออกมาครับ ชุนบุกยังไม่ได้ประตูตีเสมอนะครับ
สุดท้ายก็จบเกมครับบุรีรำเฉือนเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ถือว่าเก็บสามแต้มแรกสุดสำคัญได้สำเร็จในรายการนี้นะครับ